ก็มีหลายคู่ลงแข่งขันที่น่าสนใจ
เกมที่สำคัญก็น่าจะเป็นคู่ของ
กำลังหนีการตกชั้นแบบสุดเลยนะครับ

เกมนี้ก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพนะครับ

สถานการณ์ก็ยังต้องหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับ
ในสี่เกมสุดท้ายยังมีให้เก็บอีกสิบสองแต้ม
หากทำได้ก็จะมีเพิ่มเป็นสามสิบสี่คะแนนนะครับ

ขวาตัวหลักที่ติดทดแบนจากการโดนใบแดงใบแดงนะครับ

ส่วนคีย์แมนคนอื่นก็ยังอยู่กันครบนะครับ
ทั้งเควินอินเกรโชชยาวัฒน์ศรีนาวงศ
แล้วก็ซาเบโลซ่าที่พร้อมลงสนามนะครับ
อีกคู่ที่น่าสนใจโปลิศเทโรพบกับแบงคอกนะครับรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือโปลิศเทโรนั้นเกมล่าสุดเปิดบ้
เสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับทีมก็ไม่ชนะใครในสี่เกมหลังสุดเก็บได้สามแต้มจากการเสมอสามนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับสถานการณ์ของทีมยังต้องการแต้มเพื่อหนีโซนล่างนะครับ
มีแต้มนำหน้าโซนตกชั้นอยู่สี่แต้มโดยเหลืออีกห้าเกม
นัดนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางสิทธิโชคทัศนัยกองกลาง
ที่ติดทดแบนนะครับจากการสะสมใบเหลืองครบแปดใบ
ส่วนขุมกำลังก็ยังอยู่กันครบนะครับ
ทั้งสินทวีชัยหาไทยรัตนากุล เฉลิมศักดิ์อักขี ไอแซคฮอนนี่
เลสซี่อัปโบรวมถึงเรียวมัซึมุระนะครับ
แล้วก็เอวันโดเปาลิสต้าส่วนทาง ออเรดิโอวิทมานะครับ
กุนซือแบงคอกยูเนเต็ดนั้นเกมล่าสุดก่อนพักเบรกฟีฟ่า
เปิดบ้านเอาชนะเชียงรายไป สามต่อศูนย์
ทีมก็ยังเหลือโปรแกรมอีก ห้า นัด ยังมีโอกาสที่จะจบรองแชมป์ไทยลีก
ในฤดูการนี้นะครับหากเก็บชนะห้าเกมที่เหลือ
เกมนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนโดยจะได้สองแข้งหลักอย่าง
กลับมาออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดนั้นทั้งคู่
ถูกส่งลงสนามเป็นสำรองนั่นเองนะครับ
โปรแกรมอีกสักครั้งหนึ่งเวลาหกโมงเย็นนะครับ
แล้วก็คู่สุดท้ายของวันนี้ครับหนึ่งทุ่มราชบุรีพบกับการท่าเรือครับ
คราวนี้มาดูความฮือฮากันหน่อยนะครับ
ก็จริงมันก็คือการเปิดตัวในช่วงนี้แหละครับ
ก็ดูแล้วก็ก็เหมือนชุดโกโกวา ครับ
เป็นเพลงฮิตติดหูกันเลยแล้วก็มีคลิปเปิดตัว
ซึ่งเชียงรายเขาก็มาเต้นเพลงโกโควากันด้วยนะครับ
ก็มีการนำลูกทีมเต้นเพลงนี้กันจริงจังเลย
อภิรักษ์วรวงศ์เนี่ยนะครับแล้วก็ชริพัฒน์พุ่มแก้วเนี่ยนะครับแล้วก็ถ่ายกันหลายๆซีนนะค
มันคล้ายชุดของภาพยนตร์จีนเรื่องหนึ่งเรื่องฟุตบอลเซาหลินซ็อกเกอร์
ก็สีคล้ายกันนะครับก็เป็นโทนที่ออกมาเนี่ยมันเป็นสีประจำสโมสรของทางเชียงรายอยู่แล้ว
แต่มันก็เข้ากับกระแสของเพลงในบ้านเราพอดี
ก็ทำให้ทีมนั้นเฉินชนะระยองไปสองต่อหนึ่ง
เกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบหก ครับ ออสมันโชนี่หม่งชงให้ปริญญาอุตภเปา
พักอกก่อนที่จะจักรยานอากาศเข้าไปก็เฮลั่นเลยนะครับ
ในนาทีที่แปดสิบหกก็ช่วงท้ายเกมแล้วด้วยตอนนั้นเนี่ยก็ยังเสมอหนึ่งต่อหนึ่งดูอีกครั้งครับ
บ่งชงเข้ามาแล้วก็พักอก ใส่เลยครับเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น
ก็ทำให้แฟนฟุตบอลนั้นเห็นทั่วโลกเลยนะครับ
สุโขทัยเองก็เก็บเพิ่มเป็น หกสิบสี่ คะแนนนะครับจาก สามสิบเอ็ด เกมก็ขึ้นไปนำจ่าฝูงไทยลีกสองชั่วคราว
มีแต้มนำลำพูนวอริเออร์อันดับสองอยู่สองคะแนนนะครับแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนั่นเองครับ